สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ เอาละครับ สด ให้เยอะค่ะ
ใส่แมสกันหมดเลยเหลือฉันคนเดียว ฮะ คุณผัดไทยเป็นไงบ้าง หนาว หนาว
ชีวิต ดีค่ะอยู่ข้างคุณมดดำรวยทุกคนค่ะ บ้า
อย่างเงี้ยอืม แต่นางดูมีชีวิตชีวาเนอะ ให้นางมาช่วยทำรายการ
นางมีชีวิตชีวา น้องให้นางมาบ้าๆบอๆนั่นแหละสนุกดี อืม
นะฮะเมจ๋าวันนี้ควรพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับอดีตของอดีตรัฐมนตรีหลานอดีตรัฐมนตรี ถูกต้องค่ะเพราะว่าจริงๆเนี่ยตั้งแต่เมื่อวานนี้
ใช่ไหมคะก็มีการไปฟัง เรื่องของคำพิพากษามาถูกไหมคะ ทีนี้เนี่ยค่ะตัวดาราสาวเองเนี่ยเขาก็ต้องไปเพื่อที่จะไปยื่นคัดค้านการประกันตัวกับหลานนะคะ ค่ะ
อดีตรัฐมนตรีเผยกับบอกบอกว่าโดนข่มขู่แล้วก็
กลัวว่าจะสร้างหลักฐานเท็จด้วยอะค่ะ จากกรณีที่ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด

เข้าพบพันธุ์ตำรวจเอกพรทวีสมวงผู้กำกับการสอนอโชคชัย
เพื่อที่จะติดตามความคืบหน้าหลังจากถูกนักธุรกิจเจ้าของบริษัทใหญ่
หลานชายอดีตรัฐมนตรีก่อเหตุวางยาข่มขืนในรีสอร์ทแห่งหนึ่ง
นั่งนิวาสสองอะนะคะต่อมานายอภิดิษฐ์หรือว่าเอ็มเนี่ยค่ะ
ก็มีการเดินทางมารับทราบข้อกล่าวหาไปแล้ว ทีมงานของทนายสิทธาเองเนี่ยค่ะ
พร้อมด้วยดาราสาวอายุยี่สิบเอ็ดปีแล้วก็ผู้จัดการด้วย
มีการเดินทางมายื่นหนังสือเพื่อคัดค้านการประกันตัวนะคะ
ภายหลังจากที่พนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาในเอ็มในข้อหาข่มขืนผู้อื่นโดยไม่ยินยอม
แล้วก็มีรายงานว่าจะถูกนำมายื่นคำร้องฝากขังในวันนี้
ทนายตั้มเขามีการเปิดเผยบอกว่า
สาเหตุที่เดินทางมายื่นหนังสือเพื่อคัดค้านการประกันตัวเนี่ย
เพราะว่ามองว่าผู้ต้องหาจะเข้ามายุ่งเหยิงหรือทำลายพยานหลักฐาน
เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีการลบแชทออกไป
ข้อความแชทบางข้อความเนี่ยมีการลบออกไปนะคะ อืม
ซึ่งถ้าหากได้รับการประกันตัวก็เกรงว่าจะมาทำลายพยานหลักฐาน
ที่เป็นอุปสรรคต่อการนำตัวผู้ต้องหามาดำเนินคดี
ขณะที่ตัวนักแสดงสาวเองก็บอกว่าตัวเองมีคลิป
แล้วก็หลักฐานที่แสดงให้เห็นว่าอีกฝ่ายข่มขู่จะทำให้เสียชื่อเสียง
แล้วทางทนายตั้มเองเนี่ยก็แสดงหลักฐานออกมาให้เห็นแล้วนะคะ
ก็กลัวว่าตัวเขาเองจะสร้างหลักฐานเท็จขึ้นมาอีก
จึงอยากจะให้สารพิจารณาหากผู้ต้องหาได้รับการประกันตัวเนี่ย
ตัวเองก็กังวลเรื่องของความปลอดภัยด้วยทั้งของตัวเองแล้วก็ของพยานอีกหลายปาก
กลัวว่าเขาจะได้รับอันตราย ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ
ภายหลังจากเสร็จสิ้นกระบวนการฝากขังแล้วผู้ต้องหามีการยื่นคำร้อง
พร้อมหลักทรัพย์นะคะเป็นเงินสด จำนวน สองแสน บาท
เพื่อขอปล่อยตัวชั่วคราวในชั้นฝากโดยสารอาญาเขาพิเคราะห์แล้วค่ะ
เห็นว่าถ้าเกิดมีการปล่อยตัวชั่วคราวเนี่ยผู้ต้องหาอาจจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
อืมก็ยังไม่จบอยู่ดีนะคะซึ่งในเอ็มเองเนี่ย
เขามีการขอยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวครั้งที่สองอีกครั้งหนึ่ง
ทีนี้มีการยื่นเสนอหลักทรัพย์ใหม่ค่ะเพิ่มเป็นสี่แสนบาท
แล้วก็แสดงเหตุผลเพิ่มเติมไปด้วยนะคะแต่ศาลเนี่ยค่ะพิเคราะห์แล้วก็เห็นนะคะว่า
ผู้ต้องหาเนี่ยมีพฤติการยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานอีกเรื่องนึงคือไม่ยินยอมให้พนักงานสอบสวนตรวจสอบโทรศัพท์เคลื่อนที่ของผู้ต้องหา
อืมการที่ผู้ต้องหาเนี่ยจะมายินดีที่จะมอบโทรศัพท์เคลื่อนที่ให้พนักงานสอบสวนเนี่ย
หลังจากที่ศาลเขามีเหตุไปแล้วตั้งแต่ต้นถูกไหมคะว่าเขาไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวไปแล้ว
จะมาอนุญาตให้อะเอาโทรศัพท์เคลื่อนที่ไปตรวจสอบได้ดังนั้นเนี่ย
เขาบอกว่ามันเป็นเหตุผลในการที่จะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
ก็เลยไม่อนุญาตให้มีการปล่อยตัวชั่วคราวให้ยกคำร้องแล้วก็ออกหมายขังนะคะ
ส่งตัวไปที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพต่อไปเลย อืมนั่นแหละค่ะ
นั่นก็เป็นเรื่องที่คนก็พูดตอนนี้ก็มีการยื่นอย่างที่บอกว่าวืดการประกันตัวครั้งที่สอง
รอบสองถูกต้องเพราะรอบแรกยื่นไปแล้วสารก็ไม่ให้ประกันตัว
เขาก็เลยบอกถ้าอย่างนั้นฉันขอยื่นหลักทรัพย์เพิ่มแล้วก็บอกเหตุผลเพิ่มไป
รอบที่สองไม่ได้เช่นกัน ศาลท่านคงเห็นแล้วแหละว่ามีแนวโน้ม
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยค่ะด้วยความที่ตอนที่มีหลักฐานต่างเนี่ย
ทางคุณเอ็มเองเขาก็บอกว่าเขาก็มีหลักฐานข้อความแชทของทางเขา
ใช่ไหมคะตัวของน้องนักแสดงสาวกับทางทนายตั้มเองเขาก็มีหลักฐานในส่วนของทางฝั่งของ ผู้เสียหายเช่นกันอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
ก็ต้องไปสู้กันในศาลต่อ อยู่ที่หลักฐานเนาะค่ะ อะวันนี้วันอังคาร
ฝนมาจริงๆแต่ฝนมาเบาๆนะกรุงเทพ โอ้โห แต่วันนี้เที่ยงยังไม่มีแดดเลย แต่เมื่อวานเขียวมืดเนาะเห็น ฟ้าไหม
ใช่ฉ่ำวันนี้น้ำดูฉ่ำ มันตกเป็นแบบว่าเหมือนเหมือนละอองละออง
ฝนตลอดเวลาเลย แต่นี่ดูมืดครึ้มนะคะเมื่อกี้ก่อนเข้ามาในรายการ ใช่ ฝั่งนู้นเริ่มตก อืม
แต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดของคุณสถานการณ์น้ำเป็นยังไงกันบ้างเพราะว่า เดี๋ยวเราน่าจะเริ่มติดตามกันแล้วล่ะ
ตากท่วมแล้วนะ ซึ่งวันนี้มีการติดตามสถานการณ์น้ำคุณรู้ไหมฮะ
ในขณะที่สถานการณ์น้ำของประเทศไทย ค่อนข้างจะรุนแรง
ต้องยอมรับน้ำถามว่ารุนแรงน้ำท่วมไม่ใช่
แต่รุนแรงในการเพิ่มตัวค่อนข้างจะสูง
แต่ที่ประเทศจีนขาดแคนน้ำเป็นประวัติศาสตร์นะ
เขาบอกมาจากสภาวะโลกร้อนเลยล่ะ
บอกว่าอย่างประเทศจีนเนี่ยเขาบอกเลยว่าหลายหลายมณฑลเนี่ยศูนย์การ
เขาบอกเลยว่า ถึงขั้นต้องกระจายทรัพยากรน้ำ
เพราะฉะนั้นแม่น้ำโขงมันก็อาจจะยังไม่ได้สูงขึ้นเยอะ
เนื่องจากว่าเขาก็ยังต้องกักเก็บน้ำของเขาอยู่

ถ้าประเทศจีนปล่อยน้ำปกติถ้าสมมุติโขงมันจะขึ้นไม่ขึ้นอยู่ที่

เพราะพี่น้องชาวโขงก็เลยยังไม่ค่อยได้รับ
ผลกระทบจากการปล่อยน้ำในเขื่อนออกมาสักเท่าไหร่
แต่ตอนนี้ที่คุณเห็นปริมาณน้ำที่สูงขึ้นสูงขึ้น

วันนี้อีกสิ่งหนึ่งนอกจากสถานการณ์น้ำ

คนติดตามสถานการณ์การบ้านการเมืองของเรา

ทุกวันอังคารคือวันประชุมคอรมอ

ปอเข้าครบหรือเปล่า

ตู่นักข่าวรอลุ้น

การไฟฟ้าส่วนกลางทั้งหลาย

ล้านเขาว่าอย่างนั้นเกี่ยวกับสี่กลุ่มที่บอกว่าโอเคละค่าไฟฟ้าทั้งหลายจะมีการประชุมกัน
แต่วันนี้คนก็ไปจับตาเอ้า ถือว่าเป็นนัดแรกหลังจากที่นายกสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่
เพราะฉะนั้นคนที่จะต้องนั่งหัวโต๊ะจริงก็คือนายกรัฐมนตรี ถูกต้องไหมฮะ
วันนี้เขาหลายลุ้นลุ้นที่หนึ่งพลเอกประวิตรจะนั่งเก้าอี้นายกไหม

เก้าอี้นายกคือหัวหัวโต๊ะการประชุมทั้งหมดเลยเนี่ย
ปรากฏ วันนี้พลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
รองนายกรัฐมนตรีเนี่ยในฐานะรักษาการนายกรัฐมนตรีเนี่ย
เป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีหลังจากรัฐธรรมนูลเนี่ย
มีคำสั่งวินิจฉัยให้พลเอกประยุทธ์เนี่ย
ปฏิบัติหน้าที่จนกว่าสารจะมีคำวินิจฉัย
กรณีดำรงตำแหน่งนายกแปดปีนะฮะ
ซึ่งพลเอกประวิทย์เนี่ยก็เดินทางมาถึงสันติไมตรีนั่นแหละ
ลงจากรถด้วยท่าทีของแกเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่ต้องประคองกันเยอะ
เดินคล่องแคล่ว ค่ะ อืม เดิน คล่องแคล่ว
กระฉับกระเฉงดูมีพลังมากขึ้นค่ะ
ใช่ไหม ใช่ ดูสิ ดูสิอะ อืม
มีพลังวันก่อนเสาร์หรืออาทิตย์ที่ผ่านมาก็ไปอายุทยา
ไปดูเรื่องน้ำเห็นไหมไม่ต้องประคองปกติต้องประคอง
เข่าดีแล้วนะเนี่ย แบบยันตัวขึ้นได้นะ
อืมเนี่ยเห็นอย่างนี้เขาเลี้ยงหมาเช่าแปดตัว
ตัวใหญ่ใหญ่ หมาเช่าเช่าหมาพันเช่าเช่า อืมนี่ไง
ยังต้องประคองกันอยู่แต่ก็เดินขึ้นบันได อืม แต่ก็ดูคล่องขึ้น
นะฮะก็คือในระหว่างที่เดินไปเนี่ยก็มีเอาง่ายง่าย
ก็ยังมีไม่ก็มีคนคอยรักษาความปลอดภัยคอยดูนั่นแหละ
ไม่ให้แกล้ม เดินไม่ล้มหรอกจะชนกันเองนะ
เยอะ เยอะจัดไงกลัวจะชน ทำไมคนเยอะจัดใช่ไหม
กลัวจะชนกระแทกกันเองอะล้ม นะก็พลเอกประวิทย์ก็เดินผ่าน
สื่อมวลชนก็หันมาทักทายรับไหว้ยิ้มแย้มแจ่มใส
เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าอ้าว ท่านรอง อืม
พลเอกประยุทธ์มาประชุมด้วยไหมวะ เพราะยังเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอยู่นี่
นะฮะ ท่านรองตอบว่ามา แต่ประชุมผ่าน video conference
มีเสียงหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไม่มีอันนี้ก็เป็นธรรมเนียมนะฮะ
ก่อนจะเข้าประชุมคอลโมเขาจะมีการจัดบูธต่างให้เราได้ดูว่า
วันนี้จะมีคนนำเสนอให้กับนายกดูจำได้ไหมครับ
นี่เป็นธรรมเนียมอยู่แล้วภายหลังการประชุมคอรมอปุ๊บ
พลเอกประวิทย์ก็ร่วมทานอาหารกลางวันกับรัฐมนตรี
ก่อนตอบคำถามสื่อมวลชนถึงบรรยากาศการประชุมว่า ส่วนมากส่วนไม่มีอะไรหรอกนะฮะ
ส่วนจะมีการปรับคอรมอไหมในช่วงที่ตัวเองเป็นรักษาการนายกอะ
พลเอกประวิทย์ว่าพลเอกประวิทย์เขายืนยันว่าไม่มีการปรับคอรมอปรับทำไม
ยังทำงานกันได้อยู่นี่ นะหลายหลายคนก็อยากมันเป็นประเพณีเนาะ
ประเพณีที่ว่าหลังจากการประชุมคอรมอลปุ๊บนายกจะต้องออกมาแถลงว่า
วันนี้ประชุมอะไรได้ข้อเสนออะไรคนบอกว่าอยากจะฟังท่านรองเนี่ย
บอกหน่อย ปรากฏไม่มีใช่ไหมแองจี้วันนี้ ใช้โคศก
ที่มีพลเอกประวิทย์เนี่ยนะฮะเป็นประธานซึ่งปรากฏภาพชัดเจนว่า
เอกประวิทย์เนี่ยไม่ได้นั่งเก้าอี้นายกอยู่แล้ว โดยปล่อยให้เก้าอี้นายกเนี่ยว่างๆไปอย่างนั้น นะ
แล้วก็นั่งเป็นประธานแล้วก็ถือว่าเป็นการให้เกียรติพลเอกประยุทธ์
ส่วนพลเอกประยุทธ์วันนี้เขาถามว่าพลเอกประยุทธ์ไปไหน
คนก็จับตามองว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยน่าจะมาประชุมคอรมอหรือเปล่า
เขาขาดอยู่แล้วแองจี้คือสิทธิ์เขายุบสภาได้ด้วยซ้ำไป
สิบเขาปรับคอรมอด้วยด้วยด้วยด้วยด้วยซ้ำไปตอนเนี้ย
แต่คราวนี้เขาก็ต้องรีบรอมาดูว่าเมื่อไหร่ที่จะแบบว่า
ผลการที่ผลของสารรัฐธรรมนูลเนี่ยจะตัดว่าแปดปี
หรือสามารถดำรงตำแหน่งได้อยู่ต่อไหม

เดือนหน้าเดือน กันยาค่ะที่บอกภายในเดือนกันยายนที่บอก

เพราะตอนนั้นคุณมีชัยเป็นประธานในการเขียนรัฐธรรมนูล

พลเอกประยุทธ์เนี่ยต้องถามหน่อย

เริ่มนับจากปีไหนปีหกศูนย์เหรอ
เพราะอะไรปีหกศูนย์เนี่ยก็คือเป็นปีที่รัฐธรรมนุนมันเขียนขึ้นมา

ถ้าอยู่กับหกศูนย์ก็บวกไปอีกสองปี

หรือถ้าสมมุติตีตั้งแต่ปีที่คุณได้เป็นนายกล่ะ
หลังจากที่คุณมาในนามของคอสชล่ะ
ขอสชปุ๊บยี่สิบสี่สิงหาคมปีห้าเจ็ด

แต่ตอนนั้นเขาอาจจะลบล้างกันได้ไหมว่า
เข้ามาตอนสถานการณ์ไม่สงบ

เพื่อไม่ให้ฝังลากฝังโคน
คือถ้ามากกว่านั้นปุ๊บเนี่ย
มันจะกลายเป็นแบบว่าประเทศจะไม่เปลี่ยนแปลง
คือจะไม่เปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่ขึ้นมา

แต่ใครจะคิดว่าตัวเองเขียนรัฐมนูลเอง
แต่ก็มีเติมเนื้อหาสาระสำคัญตอนท้าย
แค่บอกว่าไม่จำเป็นต้องติดต่อกันไง

เดิมทีคือเขาบอกว่าสมมุติสองสมัยเนี่ย
สี่สี่เนี่ยมันต่อเนื่องกันเป็นแปดปีเนี่ย
ไม่ได้แต่พอมาเติมข้างหลังว่า
ไม่ต้องแปลว่าไม่ต้องติดต่อกันคือทุก

เข้ามาตอนที่บ้านเมืองไม่ ไม่ไม่ ยังไง

เขาก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้อยู่แต่เราไม่ใช่ศาลเราไม่มีสิทธิ์ไปคิดแทนศาล
แต่ก็อยู่ที่ว่าวันนี้ถ้าเข้าปีหกศูนย์เขาก็อยู่ต่อได้อีกสองปี
แต่ถ้าเด็ดกว่านั้นถ้าสารรัฐธรรมนุนเนี่ยตัดสินออกมาว่าปีหกสอง
สมัยหน้าเขาก็มีสิทธิ์เป็นนายกได้อีกหนึ่งสมัย
หนึ่งสมัยเต็มเต็มก็อยู่ที่ว่าวันนี้ก็รอว่าสารท่านจะว่ายังไง
เขาก็ต้องเชิญคุณมีชัยรุชุพันธ์เนี่ยไปถามหน่อยว่า
เอาคุณมีชัยณตอนที่เขียนตอนนั้นน่ะหลักใหญ่ใจความมันคืออะไร
นายกครบแปดปีหรือยัง นะ
เพราะฉะนั้นบิ๊กป้อมก็จะรักษาการแต่สิ่งหนึ่งที่เขาออกมาเรียกร้องกันตอนนี้
บอกเฮ้ยหรือนายกประยุทธ์ควรจะลาออกไม่ใช่ยุบสภาลาออกปุ๊บ
ก็จะเอาคาดิเดตนายกที่เคยนำเสนอชื่อไปโหวตกันว่าใครจะเป็นนายกต่อไป
นะฮะอ้าวไปขอรบทรงชาติกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาฮะ
เอาละนัตตี้ยูทูบเบอร์เป็นยังไงฮะคนหลายคนพูดถึง
แค่บอกว่ายังไงรู้ไหม ทุกวันนี้
โดนหลอกกันเยอะเหลือเกิน เยอะมากค่ะพี่มด
ไม่ใช่แค่กรณีนั้นนะเดี๋ยววันนี้เล่าเรื่องของในเป้
เกษตรกรที่จริงรายการเราลืมนำเสนอเกี่ยวกับการ
เปิดฟาร์มเห็ดเปิดฟาร์มเห็ดมันก็เหมือนแพลตฟอร์มเดิม
จ้างดารารีวิวจ้างดาราไปที่สถานที่จริง

แม้กระทั่งฟาร์มเห็ดยังได้ไปพันกว่าล้าน

เกิดขึ้นที่สกลนครไม่ต้องอะไรหรอก
อีน็อตวรลิศหรือแบบว่าสันประชากรอะ
ก็บอกแม่หนูจะไปลงทุนฟาร์มเห็ดว่ะเห็ดอะไร
เพราะเขาโดนโกงไปแล้วจะไปทำอะไรอีกหรือแม้กระทั่ง
นักข่าว ชื่ออะไรนะเธอที่ย้ายไปจากช่องเจ็ดไป
อยู่ช่องวันอะ หนุ่ม หนุ่มอนุวัฒน์ อ๋อหนุ่มเหรอ พี่หนุ่มอนุวัฒน์ อืม อ่า
อ่านข่าวทุกวันนำเสนอข่าวทุกเช้าโดนเฟอร์เล็กไปห้าหมื่นแสนนึงมั้ง
ตั้งแต่ปีที่แล้ว น่ะขนาดเป็นคนนำเสนอข่าวเองอะ
ยังโดนห้าหมื่นแสนนึงเลยอะ มันไปเกิดจากอะไรวะแรกแรกได้
แต่หลังไม่ได้ คือแรกจับต้นชนปลายเนี่ยได้หมด
คือเอาเงินคนนี้มาใส่คนนั้นคนนั้นไปใส่คนนี้จับวนวนวนวน
มันได้สร้างภาพให้เหมือนสร้างความรวยให้เห็น
สร้างว่าตัวเองชีวิตดีชีวิตเคยลำบากมาก่อนประสบความสำเร็จตั้งแต่เด็ก
อันนี้คือแพลตฟอร์มเดิมเปลี่ยนกันบ้างโจร
เพราะคนเริ่มรู้แล้วว่านี่คือสตอรี่เดิมเนื้อเรื่องเดินเดินดาวพระศุกร์มาเยือน
แต่แบบว่าผู้เสียหายส่วนใหญ่นี่คือแบบว่าหลายร้อยคนเป็นพันหลายพันคน
แล้วก็มูลค่าความเสียหายนี่คือแบบหลายพันล้านอย่างนี้ค่ะ ซึ่งคดีนัตตี้จริงๆอะค่ะ
เขาบอกว่าเริ่มปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองเนี่ยก็คือตั้งแต่ปีหกสองที่ผ่านมาเราขอทำไทม์ไลน์
ซึ่งวันนี้ไทยรัฐอินสตาแกรมเนี่ยเขามีไทม์ไลน์ขึ้นมานะครับ
เขาบอกปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองเนี่ย หาเงินสี่ล้านบาทภายในสิบหกนาที เนี่ย อื้อหือ
ไปสร้างสตอรี่ขึ้นมา เชิญชวนทุกคนร่วมลงทุนผ่านสโลแกน
สี่ล้านบาทภายในสิบหกนาทีโอ้โห เวลาดูไลฟ์อะ
เวลาเราดูไลฟ์อะเรายังซื้อของเลย มันหาเงินง่ายเลยอันนี้
ดูไปเรื่อยแล้วมันก็เชื่อเนอะ
บาทแต่เวลาที่เขาพูดเขาไม่พูดถึงหลักล้านนี่
เราไปโลภเองถูกต้องไหมครับ
มีไหมห้าล้านได้กำไรสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์สามล้านได้สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ย
แนะนำคนรู้จักมาฝากมาเทรด
รับยอด สิบเปอร์เซ็นต์จากลงทุนทุกครั้งแรก
มีการสอนเทรดด้วย มีการสอนเทรด

ขณะเดียวกันเราย้อนกลับไปปีหกห้า

นางถูกออกหมายจับพร้อมเลขาคดีช่อกงประชาชน นะ
ปัจจุบันเนี่ยคาดว่าน่าจะหลบหนีไปแล้ว
ไม่พบว่ามีการเดินทางออกนอกประเทศแต่เรารู้ว่ามาเลเซียมันออกง่ายอยู่แล้ว
อืมมันเหมือนไปลาวไปกัมพูชาง่ายไหมล่ะ
มีผู้เสียหายเข้าแจ้งความแล้วเนี่ยเขาบอกว่าจริงจริงแล้วอะ
มีเป็นพันพันคนนะแต่คนถอดใจไปแล้ว
มีผู้เสียหายเขาแจ้งความเนี่ยหนึ่งร้อยสองคนตอนนี้อีกหนึ่งร้อยสองคน
ค่าความเสียหายที่มีการแจ้งความรวมกันกว่าสามสิบล้านบาทนะครับ
มีเงินเหลืออยู่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพัน บาท
ตำรวจก็ประสานปปงเนี่ยไล่ล่าเส้นทางการเงินเรียบร้อยแล้ว
ว่าเงินไปไหนหมดเลยอะไรยังไงนะครับ
ขณะเดียวกันเนี่ยแหละที่เมื่อวานเราเล่าให้ฟัง

ก็จะมีการชักชวนคนไปลงทุน
โฆษณาว่ากำไรเนี่ยมันเยอะเหลือเกิน

เราทำทีวีขนาดนี้กว่าจะได้กำไรห้าเปอร์เซ็นต์เราก็ดีใจตายห่าแล้วเนาะแองจี้เนาะ อืม
ขายดอกไม้นะไปลากอยู่แถวประคอง

แล้วแบบทุกอย่างวันนี้คุณดูดีนะฮะอันนี้อยากจะพูด

คุณเราจำบ้านแชร์ของที่อุบลได้ไหม
ชีวิต เป็น ไฮโซ อุบลราชธานีขับรถที่มันแพงๆขับรถที่แบบซุปเปอร์คาร์ใส่นาฬิกาทุกวันนี้คนดูนาฬิกา นาฬิกาต้องแพงๆเข้าไว้ลักษณะ นี้ เลยอืม
สักพักทำให้เชื่ออุ้ยเนี่ยเรามีการลงทุนดีสักเธออยากจะรวยกับเราไหมอยากจะรวยมาลงทุนสิ
อันนี้แหละเป็นยังไงลงทุนแล้วก็พังแล้วทุกอย่างในโลกนี้คุณไปเช็คได้ถามว่าเทรดเฟอร์เรคมันมีจริงไหมมีจริง
มีจริงบิตคอยน์มีจริงไหมบิตคอยน์มีจริง ในขณะเดียวกันอันนี้เป็นประเภทที่หนึ่ง อืมคริปโต
ประเภทที่โลภ ประเภทที่สองคือประเภทที่รัก หรือ หนี หรือมีความต้องการที่จะได้เขา หลอกให้รัก
ทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นกะเทยไม่ว่าเขาจะมุ่งโฟกัสกรุ๊ปไปที่ใครรู้ไหม
ผู้ชายวัยเกษียณ เหงาเหงาหน่อย คุณลองดูอะในทวิตเตอร์แองจี้ลองอ่าน
เสน่หาแล้วก็จะมีแอปพลิเคชันอันหนึ่งพี่ขาแรกแรก อืม
ชวนลงทุนกันด้วยหน่อยไหม สักพักลงทุนหน่อยตอนนี้นะพี่มียอดแล้วนะ
สิบล้านบาท พี่ พี่จะได้เงินสิบล้านบาทเนี่ยหนูรักพี่นะ อืม
ที่รักเรียกที่รักเลย เรียกที่รักเลยส่งรูปโป๊โป๊ส่งรูปแบบอุ้ยแบบประหนึ่ง
ทุกวันนี้ข้อความก็ทำให้คนรักกันไง ทำให้มีความหวังเนาะ ค่ะ
จนแบบว่าในที่สุดเขาถึงมีเพจออกมาแฉเลยว่ามันทำแพลตฟอร์มเดียวกันหมดเลย
อย่างที่วันนั้นเราพูดแล้วคนที่โดนเนี่ยคือผู้ชายอายุห้าสิบห้าขึ้น
คือเข้าใจพี่ว่ามันเป็นช่วงเหงาอะมันช่วงเหงากับเขาแบบเออ
ช่วงภาระหมดแล้ว คือเป็นช่วงที่แบบเรามีเงินเกษียณไว้ก้อนหนึ่งอะ
ที่จะแบบว่าเรามีเงินเกษียณที่สำหรับเนี่ย
คือก็จะมีการเอ่อเนี่ยเว็บไซต์เนี่ยหวีดใช่ไหมฮะ
ใครโดนกันบ้างส่งมาเล่าให้เราฟังหน่อยอย่าให้แองจี้อ่านเนี่ย
อันนี้จะเน้นหลอกผู้ชาย ก็จะเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง
ผู้หญิงคนนี้ก็จะบอกรักรักนู่นรักนี่
ถ้าหนูไม่บอกพี่เห็นไหมพี่หนูเป็นคนรวย
เพราะหนูเป็นการไปเทรดคลิปโตคลิปโตตรงนี้มันทำให้หนูรวย
สักพักตอนนี้พี่มีเงินแล้วนะสิบล้านพี่จะต้องเอาเงินมาใส่อีกสามแสน
อืมปรากฏว่าคนรุ่นลูกรุ่นไอ้คนรุ่นลูกเนี่ย
พ่อจะเอาก็ไปวิ่งหาเงินมาให้พ่อ อืม
ในที่สุดพ่อเขาโดนโกงหมดเลย จากอะไรอย่างนี้เหมือนกัน
วันนี้มันมีหลายแพลตฟอร์มนะที่เป็นอย่างนี้แล้ว ใช่
ขณะเดียวกันวันนี้คนที่โดนนัตตี้ออกไปเนี่ยอยากจะบอกหลายพันคน
ค่ะยอดความเสียหายตอนเนี้ยสองพันล้านบาทอื้อหือ
ล่าสุดสารอาญาอนุมัติหมายจับนะฮะนัตตี้ยูทูบเบอร์ชื่อดังเนี่ย
หลอกประชาชนลงทุนเทรดหุ้นเนี่ยจนเกิดความเสียหายกว่า สองพัน ล้านบาทแล้ว
เนาะแล้วก็ผู้เสียหายตอนเนี้ยหกพันคน ค่ะ
แต่รู้สึกว่าเขาไม่เอาเรื่องอีกครึ่งนึงมั้งเอาเรื่องจริงให้อีกครึ่งหนึ่ง
โดยพบว่าโยงกับคดีหญิงชาวไทยกับสามีสิงคโปร์ฮะ
จำได้ไหมที่เราเคยอ่านพรีออเดอร์พรีออเดอร์
รับฮิ้วจำได้ไหม ร่วมกันช่อกงสินค้าแบรนด์เนมจากลูกค้า
โดนจับที่สิงคโปร์ตอนนี้มูลค่าความเสียหายกว่าแปดร้อยล้านบาท
โหกระจายไปหมด นี่ตั้งค่ารางวัลนำจับตอนนี้ขยับขึ้นนะ
จากเมื่อวานที่เราบอกกันไปว่าสองล้านใช่ไหมคะเมื่อกี้นี่ห้าล้าน
ล้านแจ้งเบาะแส นำไปสู่การจับกลุ่มได้ห้าล้าน
แต่อันนี้มันเอาเงินออกไปหมดแล้วไง ถูกป่ะ ไปซื้อไปอยู่ที่อื่นแล้ว
นี่นะอันนั้นก็กรณีการหลอกถูกไหมคะนี่ก็กรณีการหลอกเหมือนกัน
หลอกให้ลงทุนคริปโตเหมือนกันเลยค่ะแล้วก็เป็นขุดคริปโตอะไรอย่างเงี้ย
คาดว่าความเสียหายเนี่ยนะคะมูลค่ากว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาทเหมือนกัน
กรณีนี้คือเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็สำนักงานป้องกันและการปรับปรามการฟอกเงินหรือว่าปปงเนี่ยค่ะ
เขาเปิดบริษัทนี้ หลังจากที่มีคนเข้าไปทยอยแจ้งความ
คือถ้าย้อนกลับไปยี่สิบห้าสิงหาคมมีผู้เสียหายเนี่ยนะคะ
รวมตัวกันนำหลักฐานมาแจ้งความที่ ดี เอส ไอ เชียงใหม่ โดยหนึ่งในผู้เสียหายเขามีการเปิดเผย
เอาเงินมาลงทุนหนึ่งล้านบาททั้งหมดเนี่ยสามร้อยคนนะคะ
ซึ่งก็จะเป็นการฝากเงินเทรดเหรียญคริปโตแล้วก็ทำเหมือนคริปโต
อันนี้ให้ปันผลสิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่สุดท้ายเนี่ยค่ะ
ผู้ที่ไปร่วมลงทุนไม่ได้เงินคืนนะคะอันนี้ ก่อนหน้านี้เนี่ยค่ะ
เป้เขามีการออกมาแถลงผ่านทางเฟซบุ๊คของเขาบอกว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ย
ค่าเหรียญมันขาดทุนหนักมากในตลาดการลงทุนตามแพลตฟอร์มต่างค่ะ
ก็ทำให้บริษัทเขาเนี่ยขาดทุนกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเหรียญที่มีอยู่
การขุดเหรียญเนี่ยก็ต้องใช้ค่าไฟจำนวนมากเลยในการขุดมันไม่คุ้มค่ะ
นี่เขาออกมาชี้แจงแบบนี้นะคะทางบริษัทขาดสภาพคล่อง
แล้วก็ไม่สามารถนำทุนสำรองมาใช้ได้ซึ่งมีแนวทางแก้ไข
วางแนวทางแก้ไขมาให้ด้วยบอกว่าให้นักลงทุนเนี่ย
แจ้งเงินที่ลงทุนกับทนายของบริษัทเพื่อหาทางเยียวยา
นี่เขาวางกฎมาให้ก่อนเลยโดยบริษัทเนี่ยค่ะ
ยังขุดเหรียญตามปกตินะแล้วก็จะใช้โซล่าฟาร์มในการลดต้นทุนการผลิต
นี่ เป็นไง เขาอธิบายแบบนี้แล้วก็จะได้นำรายได้แต่ละเดือนเนี่ยไม่เสียค่าไฟโอ้โหทันสมัยเหลือเกิน
คืนให้กับนักลงทุนนะอันนี้คือข้อเขาบอกไว้
แนวทางแก้ปัญหาที่หนึ่ง ทั้งนี้ทั้งนั้นพอไปสำรวจ เฟซบุ๊ก ของเขาอะค่ะ
ก็จะเห็นว่าโอ้โหใช้ชีวิตหรูหรามาก มีรถยนต์หรูอย่างลัมโบกินี่
เบลลี่เฟอรารี่อย่างนี้ฮาเล่เดวิสัน
อยู่หน้าบ้านเขาอย่างนี้ค่ะใช้นาฬิการู
ขับรถแพงแพงบ้านและที่ดินโอ้ทุกอย่าง ทุกอย่างนี้ไง

หนังเรื่องเดียวกันดาวพระศุกร์แค่รีเมค
ใช่ค่ะแค่เปลี่ยนตัวนำตัวนำแสดงเปลี่ยนคน
แล้วก็มีการแจ้งเตือนเข้าไปด้วยนะคะบอกว่า
ไม่ให้คนอื่นฟ้องตำรวจถึงธุรกิจคริปโต
วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมระบุชัดเจน
บอกว่าตัวเองต้องการที่จะขายรถยนต์เฟอรารี่
ลัมโบกินี่แล้วก็เบลลี่เพื่อจะนำเงินไปใช้หนี้นะคะ
ก็มีการประกาศตั้งค่าหัวของในเป้นี้ไว้เป็นเงินรางวัลเนี่ย
ห้าหมื่นบาทให้กับใครก็แล้วแต่ที่สามารถนำตัวไปสู่การจับกลุ่มได้
ตอนนี้เขาคาดการณ์ว่าในเป้น่าจะหลบหนีอยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้านเรียบร้อยแล้ว
หนึ่งร้อยหนึ่งล้านบาทก็มีทั้งรถบ้านที่ดินนาฬิการู
ฉันทุกวันนี้มันซื้อเป็นนาฬิกา
เขาถึงบอกว่าช่วงนาฬิกามันแพงมากไง

เมื่อก่อนเราจะขายก็ให้กันเป็นแบบเป็นวง
เป็นอะไรเขาบอกเดี๋ยวนี้ขายเป็นกล่องในกล่องอะสมมุติกล่องนี้ยี่สิบเมตรสามสิบเมตรยกกล่อง
แล้วก็แจกกันอย่างนี้เลยให้กันแบบนี้แล้วก็ติดตัวไปไหนก็ไปง่ายขึ้น
คือวันนี้มันไม่ใช่เงินคือทุกวันมันซื้อเหรียญก็ได้
วันนี้การโอนเงินมันไม่ใช่มันเป็นยุคเก่าแล้วนะที่ต้องเอาแบกเงินไปธนาคารหรือวันนี้ซื้อหุ้นซื้อเหรียญอะไรก็ได้
เพชรได้นาฬิกาไปอย่างนี้แม่มันก็ต้องไปขายให้คนอื่นเพื่อเอาเงินสดมาใช้แคส
แต่อันนี้นะเป็นกรณีแบบโอนเงินออกจากบัญชีตัวเองไปแต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาโอนออกไปตรงไหนบ้างอย่างเงี้ย
คือมันกลายเป็นว่าแบบพอหนีปุ๊บเอาเงินออกหมดเลย
สิบล้านหนีหมด อย่างที่เราได้ยินมาเมื่อกี้สองพันล้านบวกอีกแปดร้อย ล้าน
บวกอีกพันเจ็ดเป็นห้าพันล้านแล้วแม่
คือจริงๆมีกรณีแบบนี้ เยอะ มาก เลยอะเยอะ มากแต่ว่ากว่าที่จะมีผู้เสียหาย ไปแจ้งความไปเป็นคดีความบางทีอะโหพี่เป็นเขา มีเป็นแสนล้านอืม ไม่บอก

ฉันกับไอ้ปาล์มเนี่ยเมื่อก่อนไอ้ปาล์มทำงานวันละสองพันบาท

แล้วก็ไปโดนหลอกอย่างนี้พวกฉันก็เคยโดน

ดู อืม

โจรเธอ ไม่แล้วตกตึกแดงโดนหลอกไหมตึกแดง โดนดินี่ไงตื่นตีสี่มาทำเสื้อผ้าสมัยหล่อนไปอยู่มีเดีย
อืมตื่นตีสามตีสี่ไงแป๊บนึงไปขายสวนยางไปเอาสวนยางเท่าทกศมารอ
โดนเขาหลอกไปล้านล้านอะ สวนยางเธอโดนยึดไปยัง อืม
ไม่โดนเนอะ พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวที่บ้านรู้ เดี๋ยวที่บ้านรู้ ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยว
แต่ที่บ้านรู้รู้หมดแล้วเนาะเธอเนาะ ว้าย อะไปเที่ยวอุทัยธานีกันหน่อย คืออย่างนี้
เราก็ได้ยินเรื่องไข่เนาะไข่ไก่ขึ้นราคาไข่ไก่ก็คือเป็นตัวบอกว่า
เศรษฐกิจเป็นยังไงแหละแต่ตอนนี้มันลามไปที่ไข่เป็ด
ก็คือที่จังหวัดอุทัยธานีนะคะที่เอ่อเขตเทศบาลหนองฉางนะ
พบว่าราคาไข่เป็ดเนี่ยมีการปรับราคาขึ้นจริงนะคะ
แล้วก็เป็นราคาไข่เป็ดเนี่ยรับมาจากหน้าฟาร์ม
คืออย่างนี้มันมีไซส์เนอะไซส์ใหญ่ไซส์กลางไซส์เล็กอะนะคะ
ทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าไซส์ใหญ่สุดสุดเลยเนี่ยนะคะ
ก็จะมีราคาขายอยู่ที่แผงละร้อยสี่สิบบาทนะคะ
จากเดิมเนี่ยก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทขึ้นมา สิบ บาทเนาะ
แล้วก็ขนาดกลางนะคะจะอยู่ที่แผงละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ
จากเดิมร้อยสิบบาทแล้วก็ขนาดเล็กนะ
อยู่ที่แผงละหนึ่งร้อยสิบบาทจากเดิมก็แค่ร้อยบาทนะคะ
ก็จากการสอบถามคุณปริญญานะคะ เจ้าของร้านกาญจนาค้าขาย
บอกว่าอย่างนี้ค่ะสาเหตุที่เป็ดเนี่ย
ไข่เป็ดมันปรับราคาสูงขึ้นก็เพราะว่าปริมาณไข่เนี่ยลดลง
ปกติเนี่ยเราจะได้ไข่เป็ดจากการเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งที่เราเห็นเวลาไปต่างจังหวัด
เขาจะวิ่งไล่กันอยู่ตรงนั้นแหละเลี้ยงกันเป็นวันตกเย็นกับตอน
เข้าคอกไปแต่ทีนี้เนี่ยนะคะเป็ดไล่ทุ่งที่เราคุ้นตากันเนี่ย
ตอนนี้เนี่ยมันลดลงค่ะก็เลยไม่พอกับการขาย
คือความต้องการมันเยอะกว่าเนอะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ
ก็เลยต้องไปรับไข่เป็ดเนี่ยที่ฟาร์มเนี่ยมาขาย
ราคามันก็เลยต้องปรับแบบนี้นะคะแล้วก็ ไข่เป็ดที่มีราคาสูงขึ้นเนี่ย
ไม่ใช่เฉพาะคือไม่ใช่เฉพาะไข่เป็ดที่เอามากินแบบโมโนอะ
เอามาทอดมาต้มอะไรอย่างนี้ใครที่เอาไปดัดแปลงด้วยนะคะ
ก็คือพวกไข่เยี่ยวม้าเนอะแล้วก็เอาไปทำไข่เค็มเนี่ย
อันนี้เนี่ยนะคะก็ต้องมีการปรับราคาขายขึ้นด้วย
ก็คือขึ้นเป็นฟองละอีกหนึ่งบาทนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ
ไข่เยี่ยวม้าเนี่ยก็จะตกอยู่ที่ฟองละประมาณแปดบาทนะคะ
ค่ะแล้วก็ไข่เค็มจากเดิมหกบาทนะคะ
จากเดิม ห้า บาทก็ปรับไปเป็น หก บาท
คือเป็นผลพวงจากเจ้าไข่เป็ดนี่แหละค่ะทำให้ขึ้น
ไปค่ะพักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมากันต่อค่ะ
โลชั่นมิสทีนสูตรผสมสารสกัดจากชาหมัก
ประเด็นเรื่องของสิบตำรวจโทยิงนะคะที่ทำร้ายคุณเออดีตทหารรับใช้เนี่ยค่ะ
หลายคนก็ไปตั้งประเด็นว่าเอ๊ะสวคนที่มีชื่อมีเอี่ยวเนี่ยคือใครหลายคนอยากรู้มาก
ปรากฏว่าชื่อสวคนดังเนี่ยนะคะ มีคนตาดีไปแอบสังเกตเห็นหลังจากที่ชาวบ้านเนี่ยค่ะไปงานสวดศพ
แล้วปรากฏว่าเห็นป้ายสลักอักษรย่อค่ะเป็นทอทงคู่กับตำรวจหญิงร่วมบริจาคเงิน

คือ เขาบอกว่าขณะนั่งฟังพระสวดอภิธรรมเนี่ยชาวบ้านได้พบป้ายข้อความการบริจาคเงิน
เพื่อสร้างสาราวัดที่อยู่ใกล้กับเมนเผาศพ
ซึ่งในป้ายเนี่ยปรากฏชื่อบุคคลที่เป็นสวอักษรนำหน้าทอทง
ร่วมกับสิบตำรวจโทยิงกรศาสีบัวแย้มอยู่ด้านในสาราหลังดังกล่าวนะคะ
แล้วก็เขียนข้อความชื่อติดไว้เนี่ยสามชื่อ
ที่ได้ร่วมการบริจาคเงินสร้างสาราสำหรับพระสงฆ์ประกอบพิธีสวดศพ
เป็นเงินจำนวนหนึ่งแสนสองหมื่นบาท
ก็เลยเป็นที่มาของสวที่ถูกพูดถึงกัน
ทีนี้เนี่ยค่ะสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาก็เลยมีการออกเอกสารข่าวชี้แจงความคืบหน้าด้วยนะคะ
เขาบอกว่าการพิจารณาข้อเท็จจริง
กรณีมีการร้องเรียนว่ามีสมาชิกวุฒิสภากระทำการใดหรือมีพฤติการอันเป็นการฝ่าฝืนข้อบังคับว่าด้วยประมวลจริยธรรมของสว
และกรรมาธิการโดยระบุบอกว่า
เลขาธิการวุฒิสภาได้ตรวจสอบเรื่องนี้
นายวัชระเพชรทองอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ร้องเรียนมา
ผลปรากฏว่าเป็นเรื่องร้องเรียนที่ยังดำเนินการไม่ถูกต้องตามระเบียบ
ว่าด้วยการยื่นเรื่องร้องเรียนกับการร้องเรียน
เขาบอกว่าเป็นการนำเรื่องเข้าสู่การพิจารณาและวิธีพิจารณาของคณะกรรมการจริยธรรมวุฒิสภาพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามข้อเจ็ดวรรคสามประกอบกับข้อห้า
ก็คือว่ายังไม่ได้ระบุรายชื่อว่าเป็นสวคนไหน
ที่เป็นคนที่กระทำการนี้

แต่ว่าไม่มีการเจาะจงว่าเป็นบุคคลท่านไหน
จะต้องระบุเรื่องอันเป็นเหตุ
ต้องใช้สิทธิ์ในการยื่นร้องเรียน
พร้อมทั้งข้อเท็จจริงและพฤติการตามสมควร
เกี่ยวกับการกระทำของสวรายดังกล่าวให้มันชัดเจน
ซึ่งขอย้อนกลับไปอย่างนี้ อืม
สอสอสอสอเนี่ยคือเราเลือกตั้งเข้าไป
แต่สวอันใหม่เนี่ยในช่วงนั้นคือเขาหาคนมาเขียนรัฐธรรมนูล
ถูกต้องไหมฮะ คือมากำหนดรัฐธรรมนูญหกสิบนี่แหละ
สวตอนนั้นก็เลยเป็นการแต่งตั้งเป็นการคัดสรร
อย่าไปใช้คำว่าแต่งตั้งเดี๋ยวโดนตบปากตบปากแล้ว
เป็นการคัดสรรเป็นการคัดสรรขึ้นมาเพื่อที่จะแบบว่ามาร่วมเขียนรัฐธรรมนูล
เพราะฉะนั้นเนี่ยสอสอเนี่ยบางทียังได้รับการเลือกตั้ง
แต่อันนั้นคือการคัดสรรเข้ามาค่ะก็เลยต้องคัดเลือกมาจาก
หลากหลายอาชีพ ไหมฮะ ถูกก็เลยแบบว่า
วันนี้เขาก็เลยต้องบอกว่ากลับไปทางประธานวุฒิสภา
เขาบอกว่าขอเวลาเดือนนึงแล้วกันเดือนหนึ่งสองเดือน
จะหาบทข้อสรุปให้ได้ อันนี้คือสิ่งที่เขาอยากจะเห็นว่า
จะเห็นบทข้อสรุปยังไง ไม่เพราะว่าจริงจริงพอมีคนร้องเรียนไป
ก็กลายเป็นว่าประธานวุฒิสภาก็บอกกลับมาบอกว่ามีคำสั่งให้
เลขาธิการวุฒิสภาเนี่ยคือดำเนินการแจ้งไปยังผู้ที่ร้อง
แล้วก็ต้องปรับปรุงแก้ไขเรื่องที่ร้องเรียนเข้ามาให้
มีความถูกต้องแล้วก็มีความครบถ้วนสมบูรณ์เป็นไปตามระเบียบก่อน

ระเจนจาคะถูกต้องไหมเพิกถอนธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพรรค
ถูกต้องไหมอาจจะเกิดไปทำบุญวัดเดียวกัน แล้วหรือเปล่า
เพราะว่ายังไม่มีใครเอ่ยชื่อไงแม่หนอไหมแล้วก็พอทุตทำจดหมายยื่น
ไปอย่างเงี้ยจุดจุดจุดก็ไม่ได้ไงแม่ไม่มีตัวบุคคลไม่ได้ระบุตัว
บุคคลอีกพอพอเป็นจุดจุดไม่มีใครมาบอกว่าชื่อเต็มเต็ม
แต่อย่างน้อยก็ต้องแอคชั่นในการสืบสวนสอบสวนป่ะเพราะว่าการกระทำของเขาอะ
ทรมานคนนะใช่มันแรงมันทรมานคนถึงขั้นแบบว่าอย่าลืมว่า
คนคนนั้นน่ะมันมีที่มาที่ไปของของคดีเยอะเหลือเกินเช่น
เอาไปเข้าได้ยังไงเป็นทหารแล้วปุ๊บเป็นทหารปุ๊บ
แล้วเอากลับมารับใช้ตัวเองรับใช้ตัวเองปุ๊บ
ตัวเองเก็บเงินเดือนทั้งหมด ทรมานเอาที่ไฟจี้ช็อต
เอาเอาที่แบบหนีบผมไปหนีบเขาจนแบบว่านิ้วเขาอักเสบจนแบบว่า
สภาพเขาไม่ไม่เหลือความเป็น ทำเขาเหมือนเขาไม่ใช่คน
ดั้งด้วยดั้ง อืม อืม ถูก อย่างเงี้ยใครจะรับผิดชอบ
แต่อันนี้เอาจริงพอมันมีภาพปรากฏแบบนี้ออกมาเนี่ย
หลายคนนะชาวเน็ตของเราเนี่ยโอ้บอกเลยว่าเก่งมาก
ตามหาชื่อกันได้แน่นอนเลยพอมันมีภาพแบบนี้
อาจจะบังเอิญนะไปทำบุญวัดเดียวกัน
อย่างเราสองคนยังเคยไปบังเอิญไปทำบุญวัดเดียวกันเลย
แต่เราตอนนี้ขนาดเราทำงานด้วยกันมาเป็นเกือบสิบปี
เรายังไม่มีชื่อคู่กันอยู่ในการสร้างโบสถสร้างวิหารคู่กันเลย
พี่มด บังเอิญแปลกมากอยู่ในป้ายเดียวกัน เดี๋ยวนะจะเอาชื่อใส่
ต้องฝึกโลกสวยบ้างไงลูก โอเคโลกสวยโอเคโอเคโอเค
ฝึกถ้าฝึกไม่โลกสวยเดี๋ยวพี่ต้องขึ้นศาลอีกไงลูกพี่กลัว
โอ้เข้าใจได้ ถ้าเกิดมันไม่เชื่อมโยงกันแล้วแบบว่าไม่ได้รู้จักกันไป
ชื่อติดกันทำไมหนู เออถ้าชื่อติดกัน ไม่รู้ไงอันนี้เนาะ
เขาลันตามแบบอะซองผ้าป่าสามัคคีเนอะ
ฝ่ายสงฆ์ฝ่ายแล้วก็ว่ากันลันกันมาแต่อันนี้มันคือแบบ อะ
เชื่อมโยง ก็ว่ากันไปก็อาจจะโลกสวยกันไป
ตอนนี้ก็คือโอเคชื่ออาจจะไปบังเอิญทำบุญร่วมกันพอดี
ที่วัดนั้นเป็นแบบนั้นไปก็แล้วกัน ได้แต่พี่ไม่เชื่อ
เออมันดูขัดขัด ทำไมไม่ไม่เชื่อเขาไม่ผัดไม่มีความคิดเห็นยังไงคะ
ก็มันดูมันดูผิดรูปแบบอะ อืมจะให้เชื่อเลยเหรอ
เดี๋ยวก่อนสิรอแป๊บนึง ไม่ไม่มีใครเชื่อหรอก
พวกเราก็ยังเลือกกินข้าวหอมมะลิเลยถูกต้องป่ะเพราะฉะนั้น
ไอ้สิ่งเหล่านี้รู้ว่าคุณรู้จักกันจริงเว้ย
แต่แค่อยากจะ คุณจะรับผิดชอบยังไงต่อสังคม แค่นั้นเอง วันนี้เราไม่ต้องไปยกแม่น้ำทั้งห้า ใช่ คือออกมา
เราก็รู้จักไม่รู้จักไม่ยังไงมันบทสรุปออกมาแล้วว่าคุณมีชื่ออยู่ด้วยกันอะ
คุณต้องมีแม้คุณจะปฏิเสธแต่อยู่แค่ว่าวันนี้ความรับผิดชอบต่อสังคมอะ
มันจะรับผิดชอบยังไงเนื่องจากข่าวนี้เป็นข่าวที่คนพูดถึงกันเยอะ
สองสิ่งเหล่านั้นน่ะโอเคมันเป็นการทารุณกรรมมนุษย์นะ ถูกป่ะ อืม
ตอนนี้คือมันกลายเป็นแบบข้อเท็จจริงต่างๆก็คือต้องรอใช้เวลาในการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนข้อเท็จจริงในหลายๆจุด
ดังนั้นก็คือเราก็รอความชัดเจนนะคะเพราะว่าไม่อย่างนั้นมันก็ไม่เคลียร์เนอะ
หลายคนตั้งคำถามตั้งข้อสงสัยมันมีเยอะมากกว่าสิ่งที่ได้รับคำตอบกลับมา
มันมีเรื่องมันมีเรื่องสงสัยเยอะเนอะมันมีเรื่องเห็นแล้วมัน คือมันได้แต่สงสัยไง
มันได้แต่สงสัย มันได้แต่สงสัยแต่วันนี้แค่แบบว่าคุณต้องออกมารับผิดชอบเอ๊ะ
เช่นผมรู้จักจริงครับแล้วจะยังไงชดเชยชดใช้หรืออะไร
เพราะว่าข่าวนี้มันเกิดขึ้นเพราะลูกสาวเขาเนี่ยโทรศัพท์ไปบอกพ่อแม่
ไลน์ไปหาพ่อแม่เขา บอกว่าไม่รู้ว่าจะได้มีโอกาสกลับไปบ้าน
เหมือนแบบตัวเองจะตายอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยอืมใช่ไหมล่ะ
เรื่องเรื่องแบบนี้สำคัญคือกรรมการ ไม่งั้นกรรมการจะไม่มีประโยชน์เลยนะ
คนที่จะต้องเป็นกรรมการตรงกลางให้ความยุติธรรมเนี่ย
จะต้องมีสำนึกตรงคนที่ แล้วสวที่เรากำลังพูดถึงคืออะไร
ผู้กำหนดกฎหมาย อืมโอ้โหมันลามไปหมด
ดังนั้นเราจะแบบว่าฝากการใช้ชีวิตของเรากับบุคคลเหล่านี้ได้ยังไง
ถ้าเกิดมันไม่มีความชัดเจนเนอะถ้ามันยากนัก
เราก็ต้องกลับมาทำตัวเองให้อยู่ในกรอบให้มากที่สุด
กรอบยังไงล่ะ ก็นี่แหละอย่าไปตีใครเขามดดำ
หมายถึงว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนน่ะเหรอคะพี่
กลับมาดูแลตัวเอง แล้วแล้วแล้วจะมีคนเข้าคุกทำไม
ถ้าตนเป็นที่พึ่งของตนแล้วจะมีใครเข้าคุกอะ
ถ้าสมมุติไม่มีใครอะถ้างั้นคนในคุกก็ปล่อยออกมาเลยสิ
ไม่ได้ คนทำผิดก็คือทำผิด ใช่ไหมล่ะ
อยู่ในกรอบหมายความว่าไม่มีเงินแล้วกรอบหมดแล้ว
เราอะเราเราเรารู้อะไรผิดชอบชั่วดีแต่ดังนั้นกระบวนการยุติธรรมมันต้องชัดเจน
อย่างนั้นเราจะมีศรัทธากับกระบวนการยุติธรรมได้ยังไงในทุกวันนี้
เพราะเราเห็นทุกอย่างในสิ่งที่พูดออกมามันคือการเหมือน ลงลงลงไปเรื่อย
เขาจะพูดอะไรก็ได้ในขณะที่เสียงคัดค้านของประชาชนมันมากกว่านั้นเยอะนึกออกป่ะพี่
คือแน่นอนว่าวันนี้จะต้องสรุปออกมาว่าไม่รู้อะเดี๋ยวมันจะต้องเจออะไรกันอีกมากมาย
เพราะสิ่งที่เบื้องต้นที่เขาออกปฏิเสธออกมาคือเขาไม่ได้รู้จักกันถูกต้องไหมแองจี้
เขาไม่ได้รู้จักกันเขาไม่เคยมีความสัมพันธ์กันแล้วคือมันมีอีกคำถามอีกหลายมากมายอะ
ที่ยังไม่ได้ตอบว่าหนึ่งคุณไปเป็นตำรวจตอนอายุใกล้สี่สิบได้ยังไง
สองทำไมคุณถึงด้วยยศคุณแค่นี้ทำไมคุณมีคำว่าทหารรับใช้
คำว่าทหารรับใช้มันยังไม่หมดไปกับสังคมไทยอีกเหรอ
ถ้าอย่างนั้นลูกหลานคนไทยส่งลูกหลานไปเกณฑหารเพื่อไปเป็นคนรับใช้เหรอ

คนโหวตไหนมีอันไหนคะกดไลค์เยี่ยมกดไลค์เยี่ยม

ถ้าเป็นเราจะทำยังไง

แล้วเวลาแล้วเวลาถ่ายรูปให้ทำอย่างเงี้ย

เอ้ามีผู้ใช้ติ๊กต๊อกรายหนึ่งฮะได้โพสต์คลิปขนาดที่
หม้อแปลงระเบิด แล้วก็เกิด
ไฟลุกไหม้เนี่ยบริเวณอาคารพาณิชย์แห่งหนึ่งน่ากลัว
สูงสามชั้นครึ่งคุณดู ยืนหลบฝนอยู่นะคะรายเดอร์
ฝนมันตกอะ ดูสิ ว้ายมา
คนเรานี่มันยังไม่ถึงที่ตายมันก็ไม่ ตาย จริง ก็ไม่ ตายค่ะ
เอามอเตอร์ไซค์ไปนะมาเอามอเตอร์ไซค์ออกไปจากตรงนี้ก่อนไม่ไหวแล้ว
แล้วดูนะคะรถกระบะไปด้วยค่ะ ไปทั้งคู่ รถพุ่มพวง
แล้วหลังจากเข้าไปจริงไฟยังติดอยู่อีกนะคะ
ดูภาพใกล้นะคะ แบบนี้เลยค่ะ นี่ขนาดมันหลบฝนในที่ร่มเนาะ
ใช่ ดูดิ คนเราก็ไม่ได้คาดคิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อะไร
มันเกิดขึ้นได้ทุกอย่างหมดเลยตรงนี้มันอยู่ที่บ้านกล้วย
ไซน้อยที่นนทบุรีฮะทำให้หนุ่มรายเดอร์ที่ยืนอยู่ใกล้บ้าน
รถเนี่ยกับข้าวเนี่ยต้องรีบวิ่งหนีด้วยซึ่งมีรถกับข้าวอยู่ด้วย
ล่าสุดเจ้าของอาคาร พาณิชย์นะฮะคุณภัยรัตน์สุดทูป บอกช่วงนั้นน่ะ
ฝนมันตกหนัก ซึ่งตนเนี่ย อยู่ด้านในของอีกตึกนึงอืม
แล้วมองเห็นรถกับข้าวแล้วก็รถของรายเดอร์เนี่ย
จอดรถอยู่หน้าตึกอีกฝั่งหนึ่งสักพักฟ้าผ่า ฟ้าผ่าแรงมาก
ไม่เกินนาทีนึงก็เห็นประกายไฟเนี่ยเริ่มลุก
คาดว่าสาเหตุน่าจะมาจากฟ้าผ่า นี่ สายดินน่ะ คือจริงจริงตอนแรกเนี่ย
คนไปตั้งคำถามบอกว่ารายเดอร์เล่นโทรศัพท์อยู่
ฟ้ามันเลยผ่าลงมาตรงนั้นหรือเปล่าจริงอาจารย์ออกมาพูดแล้วเนาะ ไปฟัง
ไม่ได้เกี่ยวลองฟังลองฟังคุณผู้ชมลองฟัง
เกิดฟ้าผ่าเข้ามานะฮะก็จะทำให้ฟิวส์นะครับ
เกิดการลัดวงจรก็ทำให้เกิดหม้อแปลงระเบิด
ตัวนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับโทรศัพท์มือถือ นะเนื่องจากว่าโทรศัพท์มือถือเนี่ย
สัญญาณ ของคลื่นโทรศัพท์เนี่ยมีประจุค่อนข้างน้อย
นะครับไม่มี ศักยภาพที่จะล่อฟ้าได้
ถ้าเทียบกับ ตัว แม่น้ำหรือลำคลองนะซึ่งมีประจุเยอะ
น้ำเนี่ยจะมีประจุค่อนข้างเยอะนะระหว่างพื้นดินกับพื้นน้ำเนี่ย
เราจะสังเกตว่าฟ้าผ่าจะลงบริเวณพื้นน้ำเสมอ
จะไม่ลงพื้นดิน ว่าโทรศัพท์มันไม่ได้แบบว่า
ไม่เกี่ยวใช่ไหม เดี๋ยวกลายเป็นคนนอยกันหมด ทำให้ฟ้าลงมาผ่าได้ขนาดนั้น
อธิบาย แต่จังหวะไง มันพุ่งมาเลยเนาะ
นี่ขนาดหลบอยู่ในที่ร่มแล้วนะ ถูกเขาบอกว่า ตามหลักแล้วเนอะ
แต่เขาก็มั่นใจมันเกิดจากฟ้าผ่า ฟ้าผ่าอยู่แล้วล่ะ

แต่ตอนนี้การไฟฟ้าก็เข้ามาดูแลเรียบร้อยแล้วนะฮะภายใน สายไฟเนี่ยมันไหม้หมดเลย
เพราะจากคลิปนี้ก็คือยังอุ้ยยังขับรถออกไป

สติดีถือว่าต้องเอาชีวิตตัวเองให้รอดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาเอารถ
ถูกต้องไหมแต่วันที่เกิดเหตุเนี่ยมันไม่มีใครอยู่ในบ้านด้วยไง
มีเลขไหมคะ ดูเพราะว่า ฉันไปไอ้นั่นน่ะเขาไม่รู้คนใน ติ๊กต็อก เอาไปฉันยังไม่รู้ หนึ่งห้าหกฉันไม่รู้คือ ไปนี่เว้ยวัดอะไรนะที่พระย่างหมูกระทะ บอกอะไรห้าหกอะไรมีจริงเหรอ เลขอะไรพี่

มีพระพุทธรูปเก่าแก่ที่แบบเจ็ดร้อยปีเลยล่ะ
เจ็ดแปดเมซึ่งทุกครั้งที่มีเหตุการณ์อะ

พระจะซุด แล้วปุ๊บคราวนี้ พระเจ้าอาวาสอยู่กันไม่ได้เลย
เนี้ยเขาถือว่าเป็นเหมือนแบบเป็นวัดแรกแรกของเชียงใหม่แล้วปรากฏว่าอ้ำอธิชาติเชื่อ
ไม่ใช่วัดนี้ไม่ใช่วัดนี้อันนี้วัดยางใหญ่ เอออันนี้ที่ต้องปรากฏว่า วัดยางใหญ่
ตัวเองอะก็ไปอ้ำอธิชาติพาไปเธอคืออ้ำบอกแกฉันเชื่อมากแบบเชื่อแบบว่า
มันเชื่อ ไปถึงฉันบอกอ้ำอ้ำเดี๋ยวก่อนนะ แต่พระย่างหมูกระทะ
เธอจะให้ฉันไปเหรออะไรอย่างเงี้นึกออกป่ะ ทุกคนก็ไปหมดแล้วเขาบอกว่าทุกครั้งที่มีเหตุการณ์อะ
พระก็จะแตก ตามตัวพระอาจจะแตก แล้วก็พระก็จะทรุดลง ไปจริงๆ อืม
กับฉันแบบไปกระชาพาด้วยเนี่ย ก็ฉันก็ให้คนไลฟ์อะ อืม
เขาบอกเห็นเป็นเลขหนึ่งห้าหกแต่ตัวเองเป็นคนที่ชอบหนึ่งห้าเก้า
พี่มดชอบเลขนี้ ฉันชอบเลขหนึ่งห้าเก้ามาก
อย่างเขาใช้ในชีวิตทุกอย่าง ในชีวิตฉันชอบเนื้อ
แต่มันขึ้นหนึ่งห้าหกอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะ หกกับเก้าก็เลข
เลขเดียวกัน แหละกับงวด พอ คนตามหาไหนๆก็วันนี้สิ้นเดือนแล้ว
พรุ่งนี้วันที่หนึ่งก็ถามพี่มดซะหน่อยอะไรอย่างนี้
คนเขาไปเห็นกันได้ไงก็ไม่รู้ว่า ห้าหกหนึ่งห้าหก เออเออ
ผมเห็นเลข ที่อกข้างขวา ไม่รู้ฉันก็เลยแบบว่าเออ
ตอนทำมูไนท์เราก็ได้ยกพระไปองค์หนึ่งแล้วเนาะคชาพาทำได้แล้วอยากจะยก
ไม่ผัดส่องสิเห็นไหมเห็นไหมเห็นเลขไหมน้องอก
ฉันมองไม่เห็นน่ะ เมเนี่ยแล้วพระเห็นป่ะเม พระแตกไปหมด ตายาวสุด อืม
พระแตกหมดเลยอะแต่เป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะ
อยู่ที่วัดยายกวงแล้วก็เขาบอกเป็นพระที่แบบว่าเหมือนแบบเหมือนพระอะ
เวลาที่วัดมีปัญหาเยอะเยอะอะพระจะแตกเป็นแบบแตกแตกแตกแตกแตกแตกแตก
ช่วงแบบแผ่นดินไหวหรืออะไร คนสั่น สะเทือนหรือเปล่า วะพี่ พี่ไม่รู้ แต่ พระแต่ พี่ไปดูพระแตกหมดเลยจริงๆ
ข้างหลังแตกแล้วเป็นพระเจ็ดร้อยปีอะ โอ้อยู่นาน ก็เจ็ดร้อยปีนะ
แต่ถ้าสมมุติแบบว่าวัดดีวัดสงบสุขเขาเพิ่งเปลี่ยนเจ้าอาวาส
ก็เปลี่ยนอะไรอย่างเงี้นึกออกป่ะ อืม แต่ชุดแม่ก็เหมือนฤษี
แต่ชุดเธอเหมือนลายลายดูสิ ชุดแม่ก็เหมือนฤษีเหมือนกันนะแม่
เนี่ยแล้วแตกหมดเลยเธอนี่พระเจ้าอาวาสมาใหม่ฉันก็ทำอย่างเงี้ยเขาก็เลย
อยากจะแบบว่าถ้างั้นขอยกพระเพราะตัวเองชอบยกพระอยู่แล้วไง
ยกพระสร้างฐานใหม่อะไรอย่างเงี้ย อืมแล้วใคร

นี่ตอนนี้ติ๊กต๊อกดังมากเลยในนี้ตอนนี้

ไม่รู้ ไม่แน่นะ แม่แม่ลุ้นอยู่วันที่หนึ่งแม่วันนี้วันที่สามสิบแล้วสามเอ็ด วันพฤหัส หนึ่งห้าหก

นั่งหลับอะไรข้างหลังอะ ไป จะสร้างอยากจะทำฐานยกฐานพระ

ถ้าอย่างนั้นหนึ่งห้าหกแต่ฉันชอบหนึ่งห้าเก้า
เขาบอกว่าที่นี้ถ้าสมมุติพูดกันแบบตรงนะ
พระองค์เนี้ยเหมือนกับเขาอยากให้ยกพระหรืออะไรอย่างเงี้ย
อยากจะให้ไปร่วมสร้างเจดีอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกคนก็ถูกกันเยอะอะไรฉันก็ไม่ค่อย
ตั้งแต่พระวัดมีปัญหาคือเขาเอาพระออกหมดเลยแล้วก็ไปเอาพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาอยู่อะไรอย่างเงี้ย
คือเขาเอาพระเอาออกไปหมดทั้งวัดเลยนะ
แต่พี่ไม่ค่อยเชื่อเรื่องเลขพวกนี้นะยุ่นเหมาแผงนะลูก

แต่เบรกน่ามีที่ที่คนแชร์กันเยอะตอนนี้ที่วัดยางใหญ่ก็มี
จริงเหรอ วัดยางใหญ่อะเหรอ วัดยางใหญ่ เออที่แม่เพิ่งไปมานะ อ๋อ เดี๋ยวกลับมาว่ากันค่ะคุณผู้ชม
ผลิตภัณฑ์ไลโอแฮร์คัลเลอร์แชมพูแชมพูปิดผมขาว
เอาละไปคุณบีมเด็กแฝด ครอบครัวแห่งการแฝด จริง ไปดู

ก็ได้ลูกแฝด ถูกป่ะ แล้ว ใช่ ใช่คู่เขาก็เป็นแฝดเหมือนกัน

จะมีสามแฝดในครอบครัววงศาคณะญาติเขา บัวได้แฝดชาย อ๋อน้องบัวก็ได้แฝด แฝดชายโตแล้วเหมือนกันเนาะ
ฝดชายเป็นเนี่ยสองซุปเปอร์สตาร์น้อยเนี่ย เดี๋ยวก็จะได้แฝดหญิงอีก
น่ารักจริง น่ารักจริงฉลาดมาก น่ารักมากคนพี่ก็

ลูกเขาอะพ่อเขาอะพ่อเขาเลี้ยงลูก
เขาบอกอีกสองเดือน ของพี่ออยน่าจะตุลานะเดา
น่าจะช่วงประมาณตุลาไปปลายตุลา โอ้แต่น่ารักจริงๆแหละ
น่ารักมากเขานอนกันแบบนอนกันเป็นแถว อยู่ด้วยกันหมดเลย
ใช่กลางคืนเขานอนกับพ่อแม่ จนจะถามว่าออยออย
ถึงเวลาถ้าสมมุติมีแฝดอีกเท่ากับทั้งบ้านมีเด็กสี่คนเลยนะ อืม
จะอยู่กันยังไง ที่เขาก็เตรียมวางแผนเรื่องของการเรียนของลูกแล้ว
ว่าจะต้องเรียนยังไงอะไรอย่างเงี้ยอยู่ยังไงเขาบอกว่าตอนนี้พี่เลี้ยง
ด้วยความที่แบบว่าพี่เลี้ยงโอเคอะรีบมีอีกคู่นึงไปเลย
เพราะว่าพี่เลี้ยงกำลังเข้าขา เดี๋ยวตอนจ่ายเงินค่าเทอม ใช่
อยู่ใกล้โรงเรียน เขาแพลน เขาแพลนเขาแพลนด้วยค่ะ
เป็นคนที่แพลนเขาชีวิตเพิ่งรู้ว่าไงรู้ป่ะ
บีมกวีอะเป็นแฟนกับออยมาตั้งแต่สมัยยังไม่เป็นนักร้องนะ
เขาอยู่หมู่บ้านเดียวกันไหม อยู่หมู่บ้านเดียวกันแล้วเมื่อก่อนตอนที่เป็น ดี ทู บี อะ
เมื่อก่อนมันก็ยังแบบว่า นางก็ต้องเอาไปเช็ดหน้าให้กันทุกวันอะไรอย่างงี้นะ
แบบแค่นั้นเอง แต่พี่ออยท้องใหญ่มากเพราะท้องแฝดเนอะ แฝดเด็กแฝดนะ
ซึ่งสามสิบบวกหนึ่งวีคใกล้เข้ามาทุกทีแล้ววันนี้ไปพบคุณหมอและอันตราสาวอีกรอบ
เซนติเมตรเนี่ยนะฮะเห็นหน้าลูกด้วยแต่ดูไม่ออกว่าเหมือนใคร

แต่น้องออยเขาเป็นแบบเขามีความสุขอะเวลาเขาท้องเขาอะไรอย่างเงี้ย มีความสุข

ตามใจลูกแบบเวลาลูกแต่

แต่มี บอกฉันจะบอกว่าออยทำไมแกดุกับลูกขนาดนั้น
เหรอพ่อน่าจะดุเหรอ เอาพี่เลี้ยงไหม เอาพี่เลี้ยง คนมีเหตุมีผลมาก
คุณแม่อยู่ตรงนี้อยู่แล้ว อ๋อเหรออ๋อแฟนดุเหมือน

หลงลูกนะรถเมย์ เดี๋ยวต้องลองดู

เมย์เป็นคนที่ระเบียบชีวิตเป็นตาราง

ผู้หญิงดาราวงการบันเทิงที่ไม่ออกนอกกรอบ

แต่ว่าเลี้ยงลูกก็ต้องมีเป๊ะไว้คนนึงเนาะ

ถ้าแบบคุณสามีเขาเป็นสายมีระเบียบหนู

ปรากฏว่าลูกรถเมย์เดินเดินเป็นเส้นตรง

ลำไยหลายคนคงจะได้เห็นแล้วล่ะ

ทีนี้เขาบอกว่าเวทีมันเป็นไม้เนอะ

แล้วก็นางมีรอยถลอกที่ตัวเลยล่ะค่ะ

ไม่รู้แหละนับจากนี้ต่อไปนะคะ

แต่เดี๋ยวนี้เริ่มแบบไปลามปามไปจับเป้าเขาแล้วอะ

อยากอยากให้ลองไปจับนั้นหน่อย จ๊ะอาสยามหน่อย ใช่ โอ้ยจ๊ะตบอีจ๊ะตบกลับนะอีจ๊ะตบกลับนะ ถ้าอยู่กับ
จ๊ะอาสยามดูหน่อย เอออยากให้จิกเอออยากให้จิกมันตีกลับนะอีผีบ้าเนี่ยเออ พี เอ็ม

ไอ้จ๊ะคนเดียวได้ไอ้ผีบ้า นางอยู่ด้วยกันทุกวันเหรอ ทั้งเอมทั้งทั้งจ๊ะแหละ ทั้งคู่เนอะ
อยู่ตลอด อย่าหยิกกันเลยอย่าทำกันเลยนะคะ กระโดดถีบเลยนะ ไปร้องเพลงด้วยกันตลอด

ไปดูเรื่องของอิงฟ้าหน่อยนะคะ

แล้วก็วิภาควิจารณ์กันจำนวนมากจริง

หลังจากที่ต้นสังกัดเนี่ยออกมา
โต้บอกว่าไม่ได้จะฟ้อง หนึ่งพันสองร้อย ล้าน

ก็อาจจะต้องมีการคุยกันไปตามกระบวนการทางกฎหมาย
เบื้องต้นเนี่ยยังไม่ทราบว่าต้องไปขึ้นศาลเมื่อไหร่
ถามว่าอยากเจอหน้ากันไหมบอกเลยว่าอยากเจอค่ะ
เพราะคิดถึงนานมากแล้วที่ไม่ได้เจอกัน

นางเก่งเป็นการตอบคำถามที่ซอฟต์มากเลยเนาะ

โลกยุคใหม่คือจะต้องอบอ้อมอารีกันหรืออะไรอย่างนี้นึกออกไป
คือแบบว่าจะไม่ฟัดไม่เหวี่ยง
โอ้โหแต่งานพรีเซนเตอร์ของอิงฟ้าเยอะมาก
เขาบอกว่าตอนนี้คือแบบว่าจังหวะมากเลย
พรีเซนเตอร์น้องเยอะมากจริงนะคะ

นางได้ดิเพราะว่าตอนน้องก่อนหน้านี้นางก็รักแม่แบบทำ
โอ้โหนางเป็นกระตันยูนะเด็กกระตันยู
พรุ่งนี้เรากลับมาเจอกันใหม่ก่อนครบทรงชาตินะฮะ

สดกว่าใคร ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา
กระแปลกระแปลก